คุณผู้ชมคะจากเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ

แล้วทีนี้พอเพื่อนบ้านไปเตือน
มันกลายมาเป็นประเด็นแล้วก็มีการตบกันด้วย

นั่นไงมันตีเหรอใช่อ๋อ
ใช่

มันตบหน้าเหรอ อืม

ผู้หญิงที่เสื้อสีแบบออกเหลืองส้มอ่อนเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะ

เขาก็พยายามดึงผู้ชายเสื้อสีเขียวนะ

แฟนของคนที่ตบก็บอกว่าจะบอกให้ช่างหยุดไม่ได้
แล้วทีนี้วันที่เกิดเหตุถามว่าเกิดอะไรขึ้น

มีการเหมือนกับเจาะเลาะลูกละนาดจนถึงหน้าบ้าน
ผู้หญิงแล้วน้องเขาก็เลยออกมาโวยวาย
ทนไม่ไหวโดนสวนตบทันที

ทับสี่ที่ปทุมธานีนะคะ

พอเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องสอบถาม

อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี

เล่าให้ฟังว่าตัวเธอน่ะกับนายโบ้

เขามีปัญหากันมาเป็นสิบปีแล้วนะ
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย

เหมือนกับจะมาซ่อมแซมต่อเติม
ให้เปลี่ยนกระเบื้องหน้าบ้านทำโรงรถอะไรเนี่ยค่ะ

ฝั่งบ้านคุณนัทนันเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ

ช่วงเย็นประมาณหกโมงครึ่ง

หน้าบ้านของเธอหายไปครึ่งหนึ่งเลย

ฝั่งคุณนัทนานันทำขึ้นมาเอง

เขาขี่ช้าก็เลยทำลูกละนาดขึ้นมา

ที่หน้าบ้านแล้วในโบ้เนี่ยก็ออกมา
พร้อมกับภรรยาในโบ้ทีนี้คุณนัทนัน
ก็เลยถามไงว่าทำไมทำแบบนี้

โอ้โห เขาตะโกนนัท นัท เออ

พี่ขอโทษนะ จบได้ไหมไม่แจ้งความ
แล้วพี่ก็เลยสวนกลับไปด้วยว่ามันไม่ทันแล้ว
ในเมื่อคุณลงมือไปแล้วคุณได้กระทำสิ่งนั้นไปแล้ว
มันไม่ทันแล้วยังไงนะก็ต้องแจ้ง
มันไม่ทันแล้วกับคำว่าขอโทษ
ก่อนหน้านี้เป็นสิบสิบปีทำไมคุณไม่เคยเอ่ยคำว่าขอโทษให้เราสักคำ
ต่อให้คุณทำอะไรกับเราคุณไม่เคยเอ่ยคำว่าขอโทษให้เราได้ยินเลยสักครั้ง
เวลาช่างมาทำนะก็ทำแต่เช้าวันหยุดก็ไม่หยุด
ว่าฝั่งทางคุณนัทมายืนตะโกนเรียกเสียงดังมากเลยที่หน้าบ้านเอาจริงผมก็ตกใจสิว่า

พอเดินออกไปฝั่งนั้นเขาก็พูดจาไม่ดี
ขึ้นเสียงใส่ผมเหมือนกับแบบเจาะอะไรมึงหลายทีแล้วนะ

ใช่ค่ะก็ด้วยความโมโหแหละ

เพราะว่าคุณโบ้บอกเลยนะบอกเอาจริง
พี่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะพ่อแม่ผมยังไม่เคยด่าขนาดนี้เลย
ก็เลยตบไปนะคะทีนี้มันทนเสียงยูไม่ไหวไง
ซึ่งคุณโบ้น่ะเขาบอกว่าผมไม่ได้ตบแรง
หลังจากนั้นอีกฝ่ายนึงฝ่ายทางนัทก็ตบผมอีกหลายที
จิกเสื้อผมจิกผมด้วยก็

เขายังทำไม่หยุดเลยเหมือนกับในในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยค่ะ
ซึ่งทางฝั่งในโบ้เนี่ยเขาบอกว่า
ฝั่งนู้นเจตนาจะยั่วโมโห
ให้ผมมีอารมณ์โกรธมากกว่าค่ะ
มร้อนไปหน่อยนะ ครับ อืม ฟิวขาดหิวข้าวตอนนั้นเพิ่งจบ เพิ่งพากันทำงานเสร็จ ข้าวยังไม่กินมือยังไม่ล้างเลย แล้วตบเขาเข้าไปกี่ทีพี่ ทีเดียวตบเหมือนว่าทำไมเขาพูดเยอะด่าเยอะเพราะเราเป็นผู้ชายอะนึกออกปะ พ่อแม่ยังไม่เคยด่าเลย แต่ต่อจากนั้นเขาก็ตบเลย ใน คลิปนั่นแหละเห็นเห็นอืม ครับอืม อื ม ครับตามคลิปเลยนะอืม
จริงบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะน่าจะคุยกันเคลียร์กัน

คือเขาก็มีการไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

บ้านอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตแล้วนะฮะ